มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะเป็นคนร้ายเขาบอกว่าเตรียมการมาอย่างดีเลย เพราะว่ามีการปิดบังใบหน้าอย่าง ชัดเจนนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วย จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์จอดแล้วก็เดินบุกเข้ามาในร้านขายทองนะคะ จี้ทองหนัก ยี่สิบ บาทไปที่ร้านขายทองแห่งหนึ่งในตลาดบางรูป ตอนนี้หลบหนีลครับ ครับอยนวลอยู่นะคะ ภาพกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยบันทึกภาพในช่วงนาทีที่มีคนร้ายบุก
ทองจิราพรในตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ติดกับถนนสายทุ่งใหญ่พระแสง จุดเกิดเหตุเป็นห้องแถวนะคะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นห้องเกิดเหตุอยู่ห้องที่สองพบนางสาววิภารัตน์มัทธารักษ์และนางสาววันวิสามั่งมีพนักงานขายทองประจำร้านยังอยู่ในอาการตื่นตกใจอยู่เลยค่ะทั้งสองเนี่ยให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งอยู่ในร้านจากนั้นได้ยิน
ที่นำมาจอดไว้ข้างร้านหลบหนีไปนะคะ ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกได้ว่าไปทางถนนสายทุ่งใหญ่พระแสง ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่
ตรวจสอบพบว่าทองที่คนร้ายได้ไปน้ำหนักทั้งสิ้นยี่สิบบาทค่ะ
แบ่งเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสิบหกเส้นเป็นสร้อยคอสองบาทสองเส้น
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายที่ได้ไปประมาณสี่แสนบาท
ซึ่งร้านทองแห่งนี้เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยถูกคนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนจี้ชิงทองไปแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นคนร้ายได้สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทไปเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ได้ไปเยอะนะคะยี่สิบบาทนะคะน้ำหนักรวมนะคะ
เบื้องต้นชุดสืบสวนได้ออกไล่ล่าตัวคนร้ายตามจุดต้องสงสัยทั้งหมด
แล้วก็มีการแบ่งกำลังส่วนหนึ่งไล่เช็คดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนี
จากนั้นให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานเท่าที่มีอยู่ในจุดเกิดเหตุทั้งหมด
คาดว่าน่าจะรู้ตัวคนร้ายเร็วนี้ค่ะ